แต่ยังมีเครื่องรางของขังอีกอย่างหนึ่งที่หายากแล้วหลายคนเขาก็อยากจะเอาไว้บูชา
สิ่งที่ว่าคืออะไรไปเปิดดูในถุงแดงพร้อมกันเลย
และนี่ก็คือของขลังที่หลายคนอยากจะครอบครองนั่นก็คือ เขี้ยวเสือกลวง คือ

เขาบอกว่าเป็นของขลังที่มีพลังตามธรรมชาติอยู่ในตนเองนะ
ซึ่งผู้ที่ครอบครองนั้นไม่จำเป็นจะต้องนำไปปลูกเสกอะไรอีกเลย
โดยปกตินะคะเสือเนี่ยจะมีมีเขี้ยวที่มันเป็นเขี้ยวตันนะคะ
แต่จะมีเพียง เสือตัวที่หายากเท่านั้นที่จะมีเขี้ยวกลวง
คุณเข้าใจใช่ไหมฟันเรามันก็ตันมันแน่นถูกไหมคะ
มันจะทำให้ฟันแข็งแรง
แต่บางตัวเท่านั้นค่ะที่จะมีเขี้ยวกลวงเนี่ยค่ะถือว่าเป็นของหายากไง
ตามโบราณเขาก็บอกว่าเขี้ยวเสือกลวงเนี่ยจะมีพลังช่วยหลายเรื่องนะ
เช่นมีฤทธิ์มีอำนาจคงกระพันเป็นแบบมหาอุดยิงฟันไม่เข้า
คนโบราณโดยเฉพาะนักรบหรือคุณผู้ชายไงที่ต้องออกป่าอะไรอย่างนี้
เขาต้องพกเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเสริมสิริมงคล
ส่วนเรื่องฤทธเดทในของขลังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แล้วแต่บุคคลจะเชื่อถือนะ
พิสูจน์อะไรได้แต่คนโบร่ำโบราณเขาก็พกกันมา
แล้วไม่แนะนำให้พิสูจน์ด้วยบางคนบอกโอ๊ยมีเสือเขี้ยวกวงใช่ไหม
เขี้ยวกลัวไม่เป็นไรเลยแต่ตัวเป็นรูหมดแล้ว

มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นความเชื่อและความสบายอกสบายใจ
ไม่ได้กวงอย่างเดียวนะฟันแตกด้วย

โอ้อันนี้ก็ฟันไม่เข้า

ทันตแพทย์ช่วยแนะนำผมที
แต่ยังไงขอบคุณคลิปนี้นะจากคุณมณ์เทียนฟาร์ม
เผื่อใครอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะส่วนคุณไปพบหมอนะคะ